น้องกว่า ยี่สิบสอง ปีนะคะ อายุน้อยกว่า ยี่สิบสอง ปีก็คือฮาแล้วค่ะ
แต่พอบอกว่ามันหย่ากันแล้ว
อย่าจริงไม่อิงเคล็ดนะคะก็ยิ่งฮือฮาหนักค่ะ
เพราะว่าชาวโซเชียลมีการตั้งข้อสังเกตค่ะ
ว่าแฟนใหม่เนี่ยมันไทม์ไลน์ทับซ้อนกันหรือเปล่า
มีมือที่สามเข้ามายุ่งกันหรือเปล่านะคะ
ซึ่งพี่เอพระสินก็คือยังไม่รับโทรศัพท์ของเรา
แต่ว่าก็ได้โพสต์ชี้แจงยืดยาวเลยนะคะ

แต่ว่าเพื่อคลายความแคลงใจค่ะ
บันเทิงไทยรัฐของเรานะคะนี่แฟนใหม่ปัวไหมล่ะ
สาวพยาวเขย่าใจโอ้แซ่บจริงนะคะ

ใช่เมาส์ขนาดนั้นค่ะเราเอาไทม์ไลน์มาให้ดูชัดเลยนะคะ
น้องแตงกวาค่ะอดีตภรรยานะคะ
เผยกับบันเทิงไทยรัฐว่าเซ็นใบหย่านะคะ
ดูตามเลยค่ะประมาณเดือนมิถุนายนค่ะ
อดคล้องกับพี่เอออกมาเปิดใจนะคะว่า
แยกทางใช้ชีวิตอย่างสงบมานานแล้ว

ที่บอกว่านานกว่าครึ่งปีค่ะ

เอพร้อมน้องแตงกวาออกรายการนี่แหละค่ะ

เพราะกำลังสร้างวัตถุมงคลนะคะ

ถัดมาค่ะพี่เอโพสต์หย่าแล้วจริงค่ะ
จากนี้ขอเป็นกรยามิตรที่ดีต่อกัน
และทำหน้าที่พ่อแม่ให้ดีที่สุดค่ะ

พี่เอออกมายอมรับว่าพบรักครั้งใหม่นะคะ
คบหาดูใจหลังเซ็นใบหย่ามานานสามเดือน
โดยย้ำชัดว่าไม่ใช่มือที่สามอย่างแน่นอน
นั่นแปลว่าเดือนกันยายนที่หายไปนี่นะคะ
น่าจะเริ่มคบสาวคนใหม่นะคะ
แต่ว่ายังไงก็ตามแต่ต้องรอพี่เอพระสินมาเปิดใจนะคะ
แต่บันเทิงไทยรัฐเนี่ยติดต่อน้องแตงกวาแล้ว

ว่าตกลงเลี้ยงดูลูกยังไง
หรือว่าแบบความสัมพันธ์มือที่สามเป็นยังไงกันบ้าง

ภาพเป่าผมเนี่ยแหละค่ะเป็นท่อเทากันอยู่นะคะ